คนนี้ก็ไป มา คุณ คิมเรื่องดีๆกัน บ้างดีกว่า นะคะ ความรักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งซะเหลือเกิน
ผ่านไปผ่านมาแป๊บเดียวห้าปีแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับหมากกับคิมเบอร์รี่นั่นเองนะคะ
ความหวานเขามีอะไรให้ดูกันบ้างไหม
งานมิลานแฟชั่นวีคมาหมาดนะคะสำหรับคิมเบอร์รี่
แต่ว่านุ่มคนสนิทหมากปรินเนี่ยดูท่าว่าจะคิดถึงสุดเลยนะ
ถึงขั้นลงรูปเรียกตัวให้กลับมาไว

คล้ายพี่เวียกับเบลล่าลงรูปตามนี้นะคะ
นั่นแหละส่วนประเด็นที่หลายคนเรียกว่า
เห็นว่ารูปในไอจีของหมากมีช่วงหนึ่งที่เป็นโทนสีขาว
ก็คิดกันไปว่าช่วงนั้นมีปัญหาอะไรกับใหม่หรือเปล่ากับคิมหรือเปล่า

เพราะว่าเขาหวานเวอร์กันเพิ่งผ่านมาครบรอบกันไปห้าปีนี่แหละ

แล้วก็กลับมาไทยก็นัดดินเนอร์กันแล้วก็หวานเวอร์ปกติค่ะ

จริงเหรอกินส้มตำแน่เลยดินเนอร์อะอืมยังไง หรือว่าแบบโดนแฮ็กไอจีหรือเปล่าเรารู้ไหม เออรู้ค่ะ
รู้ เขาบอกเราก่อน
ที่เขาจะลงค่ะว่าคือเขาก็
บอกว่าเขาว่าเขาจะล้างไอจี เป็นการจัดระเบียบไอจีใหม่เพราะว่าแบบรูปบางอันไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ดีอะ ค่ะก็ตอนนั้นเราอยู่ที่มิลานค่ะ ถ้าพี่แบบมีไมค์มาสิบกว่าอันจ่อหน้าพี่แล้วก็ถามถึงเรื่องแฟนพี่พี่จะเขินไหม

แต่ว่านัดแล้วนัดกันแล้วใช่ไหม จ้ะ
เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกดีด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแค่วันหนึ่งที่แบบให้ของแทนใจอะไรอย่างเงี้ย

ไหมคะถ้าถามเรื่องผู้ชายถามแฟนเป็นไรคะคุณ มวนอายมวน

กัดคนอยู่หรือเปล่า เขาก็น่ารักดีเนาะกุ้งกิ้งน่ารักคู่นี้ห้าปีเนาะแป๊บ เล่นแบบแต่คิงก็น่ารัก